มากับลูกชิ้นแน่นๆที่เบียดเสียดกันอยู่ในหม้อร้อนๆนี้จะมีวิธีการทำยังไงไปสืบกันเลยจ้า อยู่เคียงเพียงจ้า
คลองคู่กันสุขสันต์สวรรค์ชู อ่าพูดถึงลูกชิ้นก่อนเลยเฮียครับเรามีลูกชิ้นกี่ชนิดครับที่นี่ ที่นี่

ใช่เป็นลูกชิ้นเนื้อวัวทั้งหมดเลยครับ
เราใช้เนื้อส่วนไหนของวัวมาทำลูกชิ้นครับ

ลูกชิ้นสองชนิดนี้มันต้องใช้เนื้อส่วนเดียวกันหรือแตกต่างกันครับ
ใช้ส่วนเดียวกันแต่เราจะเป็นลูกชิ้นเอ็นนี้จะพิเศษกว่าเนื้อหน่อย

ช่วยให้ลูกชิ้นเอ็นหอมครับเพราะเอ็นนี่มันจะเหนียวครับ

หอมด้วยครับ โอ้โหนี่เทคนิคพิเศษเลยนะครับผม
วิธีลวกลูกชิ้นให้อร่อยของทางร้านนี้จะมีเทคนิคยังไงครับครับ
ลูกชิ้นเราอย่าต้มนานนะครับต้มพอให้ลูกชิ้นร้อนแล้วก็ทานได้เลย

ตักตักออกตลอดเลย นะครับผมน้ำซุปล่ะครับน้ำซุปเรา ใช่
ซุปเป็นสูตรของทางร้านคือเป็นต้มมาจากลูกชิ้นเลยครับ
เป็นน้ำซุปที่เราลวกมาจากลูกชิ้น อ๋อ
ก็ใช้น้ำซุปที่เราทำลูกชิ้นเนี่ยมาเป็นน้ำซุปต่อเลย
มันก็ได้ความหวานจากเนื้อวัวลงมาผสมทานอยู่ในนี้เลย

ไม่นะครับเราก็ใส่รากผักชีไปในน้ำนิดหน่อยแค่นั้นเอง

แค่นั้นก็ได้น้ำซุปที่หอมแล้วก็หวานแล้วนะครับผม

เราจะมีเส้นหมี่กับเส้นใหญ่นะฮะสองเส้น
เส้นหมี่จะเป็นหลักครับผมน้ำใสเส้นหมี่จะลวกแล้วอร่อยดีครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยต้องกินกับเส้นหมี่อร่อยสุด เอาล่ะรู้แล้ว ใช่ครับผม

เชิญเลยครับ ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปชิมที่โต๊ะนะ เฮียทำให้เลยนะ จ้า มายืนสืบเรื่องราวหน้าเตาอย่างเดียวคงไม่ใช่วิถีของนักเล่าเส้น

ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ เอาละครับพร้อมมาชิมแล้วนะครับผมอันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
เอ่อเป็นเส้นหมี่แห้งทุกอย่างครับ ครับผม มี ทุกอย่างทุกอย่างนี้มีอะไรบ้าง เอ่ย
ลูกชิ้นเนื้อสดตับแล้วก็เอ็นเปื่อยครับ นี่เหรอฮะ
นะฮะนี่แหละครับคือเอ็นเปื่อยของที่ร้านเลยครับ
อันนี้คือใช้เนื้อส่วนไหนเนี่ย อ่าเป็นเนื้อสามชั้นครับคุณน็อต
สามชั้นนะครับเอาไปทำอะไรบ้างครับ เอาไปต้มอะครับ
ต้มประมาณหกชั่วโมงนะครับ ครับผม ต้มน้ำเปล่านี่เหรอ
แล้วก็ใส่ซอสนิดหน่อยครับ ครับผม ใส่ซอสนิดหน่อย
ชั่วโมงเหรอกว่าจะได้แบบนี้ มันถึงจะเปื่อยแบบนี้นะครับผม กว่าจะได้เนื้อเปื่อย
แล้วเนื้อสดแล้วครับเนื้อสดเนื้อ สดเป็นสูตรหมักของทางร้านนะครับผม
เป็นเนื้อส่วนสะโพกนะครับเราแร่ส่วนที่นุ่มแล้วก็มาหมักอีกทีครับผม
หมักนานไหมครับอันนี้อันนี้หมักประมาณสักสามชั่วโมงแล้วข้ามวันหน่อยครับ
วันด้วยเหรอ ก็คือเอาเข้าตู้เย็นไว้ข้ามวันเลย เออ ครับผมต้องหมักข้าม ใช่ครับ
จากนั้นจะใช้งานได้นะครับผมครับผมแล้วเวลาทานเราทานกับน้ำจิ้มนี่เหรอ ใช่ครับผม
จิ้มมีใส่อะไรบ้างครับเอ่อเป็นพริกป่นแล้วก็ปรุงเครื่องเองอะครับผมอ่า
ที่ลูกค้าชอบอะครับ วิธีทานเขาทานไงเขาก็ทานกันอย่างนี้เลย ครับ
เหมือนปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ใช่อ่าแล้วก็เนื้อต่างต่างก็เอาไปจิ้มตรงนี้
นะครับผม นี่เลยอันนี้เราใส่ปรุงอะไรบ้างครับตรงนี้ ได้ครับ อ่า
แค่นั้นเลย จบเลย เจียว จบเลยครับ

เป็นเนื้อเนื้อครับผม

เวลาเคี้ยวลงไปมันมีความกรอบก่อน ใช่
ชิ้นที่ ไม่มีส่วนผสม

เบาหอมกลิ่นเนื้อหอมกลิ่นเครื่องเทศนิดหน่อยเบาเท่านั้นเอง

ผม ครับผม อืมอันนี้นุ่ม
นุ่มจริงจริงอันนี้นุ่มเลย

นุ่มแล้วก็มีความ
ที่หมักอยู่ในเนื้อตรงนี้นะครับอืม
เอากินน้ำซุป ถ้าเป็นภาษาคนจีน

บอกว่าเช่งเช่ง อ่าแล้วเช่งเช่งอ่ามันจะสดชื่นสดชื่นหน่อยนะครับผม

ทางร้านจะไม่ได้ขึ้นราคาแบบปุบปับอะครับ จะเป็นแบบทีละขั้นตอนจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ประมาณนี้ครับ
ทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสาม อนาคตก็มีโอกาสขึ้นไปห้าสิบสี่ เป็นไปได้ ครับผม ใช่ครับ อ่าเป็นไปได้ครับผม

สมัยคุณพ่อขายเนี่ยเขาขายชามเท่าไหร่ เริ่มต้นเลยชามละสองบาทครับ
บาทในสมัยนั้นแล้วก็เครื่องก็เต็มอย่างนี้เลย อันนี้คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากห้าสิบปีแล้ว เหมือนเดิม ครับเป็นอย่างนี้ ไม่มีเลยครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างใช้สูตรนี้เลยครับ
คุณพี่เนี่ยมาดูแลร้านแทนคุณพ่อได้กี่ปีแล้ว

เราก็อยู่ช่วยคุณพ่อมาตลอด ตั้งแต่ผมอยู่ปสองครับผมก็ทำงานมาตลอด
ตั้งแต่ปสองก็ทำงานอยู่ที่ร้านนี้มาตลอดเลยเหรอ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะรู้สูตรทุกอย่าง ครับทำได้ทุกอย่างของร้านนะคะ

ไม่ไปไหนเป็นกงศรี ช่วยกันทำช่วยกันใช้ เป็นกงสี

น่าจะขยายสาขาไปให้คนไกลๆอย่างผมได้มีโอกาสได้ทานของอร่อยบ้าง โอ คือถ้าอยากทานต้องมาสี่ย่านเท่านั้น
ก็ได้เอามายังไงอยู่ที่ไหนของศรีย่านครับผม อ่าอยู่ตรงถนนนครชัยศรีนะครับ ริม ครับผม
ถนนเลยครับ ครับผมเปิดปิดกี่โมงครับเฮียครับ ที่ร้านเปิดเจ็ดโมง
เช้าถึงห้าโมงเย็นครับผม หยุดพุธที่สามของเดือนครับ มีวันหยุดไหม พุธที่สามของเดือนหยุดนะครับนอกนั้นก็มาได้ทุกวันเลยนะครับ

ปิดท้ายเบรกนี้กับภาพลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย
โต๊ะเต็มตลอดเวยืนยันว่าเป็นร้านอร่อยในตำนานของจริงเลยล่ะค่ะ
แล้วที่มาของชื่อใครเป็นคนตั้ง ก็ลูกค้าเลยอะค่ะ

เรียกฮ่องเต้เลย อ๋อ
ที่มาห้องเต้นี่ไม่ได้ตั้งเอง
แต่ลูกค้าเห็นว่าเครื่องที่เราใส่เนี่ยชิ้นใหญ่ทั้งนั้น

น้ำซุปเราเคี่ยวมาประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะ

ก็คาตังแล้วก็น้ำซุปเก่า
ก็คือเราเหลือจากตอนเย็นเราก็เอามาใส่ตอนเช้า

แล้วก็มาใส่ลงไปแล้วน้ำมันจะเข้มข้นกว่านี้